ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ลูกเมายาบ้า คลั่งยาบ้า
คว้ามีดไปฟันคอพ่อกับแม่ซึ่งนอนหลับอยู่ในห้องนอนโอ้โห
เสียชีวิตทั้งคู่นะคะพ่อกับแม่เนี่ยนะคะส่วนตัวเองค่ะ
นั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลเสือเพลออำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ผู้ก่อเหตุนั่งรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมอาวุธมีดเป็นมีดพระนะคะ
ใช้ในการก่อเหตุความยาวประมาณหกสิบเซนติเมตรค่ะ ตรวจสอบในบ้านที่เกิดเหตุก็คือจุดที่เป็นห้องนอน
พบศพนายพิสิทธิ์บุญโยรัฐผู้เป็นพ่อและนางละอองบุญโยรัฐผู้เป็นแม่นะคะ
นอนเสียชีวิตคว่ำหน้าคอเนี่ยค่ะมีรอยแผลชะกันนะคะ
จากการถูกมีดพระฟันหลายครั้งคอเกือบขาดทั้งสองคนค่ะ
ตรวจสอบรอบบ้านนะคะข้างบ้านที่เกิดเหตุพบร่องรอยการขุดหลุมขนาดใหญ่สองหลุม
ซึ่งผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นคนขุดไว้เตรียมจะฝังพ่อกับแม่
หลังสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองกระทำด้วยความโมโหขาดสติแล้วก็หลอนยาบ้า
ก็เลยนั่งรอมอบตัวกับตำรวจนะคะ สอบถามพี่สาวของคนก่อเหตุให้การว่าน้องชายติดยาบ้ามาสามปีค่ะ
ผ่านมาอาการไม่หนักถึงขนีแต่มาระยะหลังน้องชายชอบจูงควายที่แม่ซื้อมา
เลี้ยงรอบหมู่บ้านแล้วก็ไปพูดจาคนเดียวบางวันเอะอะโวยวาย
พี่สาวกลัวค่ะก็เลยย้ายไปอยู่ที่สวนส่วนพ่อกับแม่ก็มาใช้โรงเก็บหน่อไม้ที่หลังบ้านเนี่ย
เป็นจุดที่นอนนะคะพร้อมกับยกบ้านให้ลูกชายอยู่คนเดียว
กระทั่งช่วงเช้าวันนี้ไม่เห็นพ่อกับแม่ออกมาจากบ้านค่ะโทรไปก็ไม่รับ
ก็เลยให้หลานชายมาดูพบว่าน้องชายฆ่าพ่อกับแม่เสียชีวิตแล้วนะคะ
ซึ่งขณะนั้นน้องชายยังอยู่ในอาการคล้ายคนเมายาบ้า
หลังจากที่ฆ่าพ่อกับแม่แล้วนะคะนั่งหัวเราะถือมีดพระอยู่หน้าบ้านคนเดียว
ไม่มีใครกล้าเข้าไปค่ะโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาจับกลุ่มนะคะ
ส่วนเรื่องที่น้องชายอ้างว่าพ่อกับแม่จะใช้ปืนและมีดฆ่าควายให้ตายไม่เป็นความจริงนะคะ
เพราะแม่ซื้อควายตัวนี้มาให้น้องชายเลี้ยงนะคะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นคนใช้มีดพระฟันคอพ่อกับแม่นะคะ
ส่วนสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเขาบอกว่าพ่อกับแม่ไม่ให้เอาควายที่พ่อกับแม่ซื้อไปเลี้ยงให้ไปขายต่อให้คนอื่น
บอกหากนำไปขายจะฆ่าควายให้ตายเขาก็เลยก่อเหตุแบบนี้กับพ่อและแม่ค่ะ